มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะคะ
เป็นเหตุการณ์วัวของนายกอบตประโคนชัยเนี่ย
ตายพร้อมกันถึงสี่ตัว

ตายเท่านั้นนะก่อนหน้านี้วัวของชาวบ้านตายสามตัวด้วย
ตอนนี้พยายามหาสาเหตุอยู่นะคะถูกวางยาเนี่ย
ใครมาวางยาตำรวจสพประโคนชัยจังหวัดบุรียรำค่ะ
พร้อมประสุทธิ์อำเภอประโคนชัยและเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดสุรินทร์ลงพื้นที่ไปพร้อมกันเลยค่ะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็คือทุ่งนาหมู่ที่๕
ปล่อยเลี้ยงไว้ในทุ่งนาตายไปสี่ตัวสาหัสอีกหนึ่งตัว
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบวัวสายพันชาโรเลสเพศผู้และเพศเมีย
ถูกวางยาเบื่อตายไปสองตัวนอนแบบนี้เลย
พันรามันเพศเมียหนึ่งตัวและสายพันธุ์ไทยเพศเมียอีกหนึ่งตัว
คือตายรวมทั้งหมดสี่ตัวแต่ละตัวสภาพเหมือนกันเลยค่ะ
น้ำลายฟูมปากเลือดออกปากออกตาออกจมูก
นอกจากนี้นะคะยังไปพบวัวพันชาโรเล่เพศผู้
อาการสาหัสนอนซึมขาอ่อนลุกไม่ขึ้นหนึ่งตัว
เหลือหนึ่งตัวเจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือนะคะ
ก็คือประสุทธิ์ฉีดยาแก้แพ้ให้ให้น้ำเกลือ
แล้วเอาไปไว้ที่คอกเพื่อเฝ้าดูอาการต่อไป
ส่วนวัวที่ตายสี่ตัวก็ผ่าซากค่ะเอาอวัยวะภายใน
เอาลำไส้ไปส่งตรวจชนะสูตรที่ห้องปฏิบัติการของศูนย์วิจัยนะคะ

ตรงนี้คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ทั้งนี้จากการตรวจสอบบริเวณทุ่งนาที่ไปเจอวัวนอนตายเนี่ยนะคะ
รอบนั้นเจ้าหน้าที่ไปเจอขวดยาฆ่าแมลงถูกทิ้งไว้ด้วยหนึ่งขวด
พบถังใส่น้ำที่คาดว่าเป็น ภาชนะสำหรับผสมยาน้ำเนี่ยยังเหลืออยู่เลย
ก็เลยเก็บน้ำตรงนั้นแหละไว้เป็นหลักฐาน
นายฉัดชัยดุจานุทัศน์นายกอบตประโคนชัย
ซึ่งเป็นเจ้าของวัวที่ตายสี่ตัวบอกว่า

ซึ่งหลังจากเขามีการเก็บเกี่ยวข้าวก็ปล่อยวัวเลี้ยงตามทุ่งนา
เหมือนเกษตรกรรายอื่นนะคะทำแบบนี้เป็นปกติ
และที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาปัญหาอะไรกับใคร
กระทั่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีชาวบ้านคนหนึ่งค่ะมาปลูกผัก
ใกล้กับทุ่งนาที่ชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ
จากนั้นไม่นานประมาณเดือนที่แล้วพบวัวของชาวบ้าน
นอนตายลักษณะคล้ายกันเลยก็คือมีลักษณะของการถูกวางยา
ตัวพร้อมกันเลยแต่ว่าตอนนั้นไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นคนทำ
จนมาโดนกับวัวของตัวเองเนี่ยตายไปสี่ตัวนะคะ
เชื่อว่าเป็นการวางยาเพื่อเจตนาฆ่าให้ตาย
และเป็นการกระทำของคนคนเดียวกัน
ส่วนวัวที่ตายเนี่ยนายกอบตบอกว่า
มูลค่าความเสียหายประมาณสองแสนบาทนะคะ
ก็คือสรุปแล้วสงสัยคนที่มัวปลูกผักใกล้เนี่ย
แล้วก็สงสัยว่าวัวของตัวเองจะไปทำลายผักที่เขาปลูกไว้